คุณผู้ชมคะวันนี้มีพิธีพระราชทานเพลิงศพให้กับอีกหนึ่งฮีโร่นะคะ
ดับเพลิงที่เสียชีวิตจากการไปช่วยเหลือเหตุการณ์บ้านไฟไหม้แล้วก็บ้านถล่มลงมาค่ะ
ภายในหมู่บ้านกฤษฎานครสามสิบเอ็ดนะคะ
นี่คือพิธีพระราชทานเพลิงศพให้กับอีกหนึ่งฮีโร่นะคะนายธนภพประภัยหรือต้น
เพื่อนก็นำปืนเอฟเฟคหรือว่าปืนแรงดันไอน้ำ
ที่ใช้ในการดับเพลิงมายิงขึ้นฟ้า
เปิดสัญญาณไซเรนเพื่อส่งดวงวิญญาณของต้น

หลังสิ้นเสียงไซเรนและควันไอน้ำจากปืนแรงดัน

แม่คือร้องไห้ล้มทั้งยืนเลยนะคะ

นี่ค่ะบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
นายสรวิทย์นิ่มโตเพื่อนกู้ภัยได้เล่นกีต้าและร้องเพลง

ญาติญาติและเพื่อนไปวางดอกไม้จันทร์นะคะ
เขาบอกว่าไม่คิดว่าเพลงที่แต่งขึ้นมา
จะกลายเป็นเพลงต้องส่งเพื่อนในลักษณะแบบนี้
แต่ก็ภูมิใจในสิ่งที่เพื่อนทำนะคะ
ส่วนทางด้านของนายโทนทองสุกแก่นนะคะหรือว่าโทนบังแคค่ะ
เป็นประธานอาสาสมัครมูลนิธิสยามนนทบุรีก็บอกว่าถึงแม้ว่าต้นจะจากไป
แต่ความดีและความเสียสละของเขาก็ยังจะคงอยู่คือตอนที่คุณต้นมีชีวิตอยู่
เคยพูดเอาไว้เปลยเอาไว้นะคะบอกว่าเขาคืออาสาสมัคร
เขาจะตายอย่างสมเกียรติจะตายให้คนจำซึ่งในวันนี้เขาก็ได้จากไปอย่างสมเกียรติ
ที่เคยพูดเอาไว้นะคะแล้วก็มีการทำรูปปั้นวิรบุรุษนักผจญเพลิงของคุณต้นด้วยนะคะ
ว่าน่าจะแล้วเสร็จภายในสี่เดือนโดยเป็นการปั้นขนาดเท่าคนจริง
ก็เนี่ยค่ะเป็นภาพคุณต้นตอนที่กำลังทำงานอยู่นะคะก็เอาอันนี้มาเป็นแบบ
ก็บอกว่าจะมีการเขียนคำอธิบายทั้งไทยและอังกฤษเอาไว้ที่มูลนิธิสยามนนทบุรี
อาสาสมัครกู้ภัยทุกคนระลึกถึงคุณต้นด้วยค่ะ
ก็ตอนนี้เริ่มทำแล้วนะครับก็น่าจะอีกประมาณสักสี่เดือน
ก็ถือว่าลูกหน่วยก็จากไปเยี่ยงวิรบุรุษนะครับ เนาะ อย่างที่เขาเคยพูด
ใช่ใช่ เขาบอกว่าถ้าเราถ้าผมตายพี่มันต้องอย่างนี้ประมาณนี้
เขาตายเยี่ยงวิรุบรุษแล้วเขาตายแบบแบบที่เขาฝันไว้
เรียกว่าตายไม่เสียชาติเกิดครับตายแบบเสียสละจริง
ให้อาสาสมัครทุกคนลำลึกว่านี่คืออาสาสมัครที่แท้จริง
แสดงความเสียใจกับครอบครัวอีกครั้งแล้วก็ขอชื่นชมในความกล้าหาญของ